ไปดูที่โคราชกันหน่อยนะคะเขามีการปิดถนนกันยิ่งใหญ่เลยค่ะ
แล้วคนที่ปิดเนี่ยไม่ใช่ราชการด้วยเด็กแว้น
คือรวมตัวเองปิดเองปิดไม่พอจัดการแข่งขันประลองความเร็ว
เป็นหลักฐานชัดเจนแน่นอนโดนตามรวบได้ทั้งคนทั้งรถเลยนะคะ
คือต้องบอกว่าสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้กับชาวบ้านเยอะมาก
แล้วมันมีเพจที่ชื่อว่าตำรวจโคราชยินดีรับใช้ครับ

เป็นคลิปที่เด็กแว้นเนี่ยเขาแข่งรถกันเบิ้ลเครื่องแข่งกัน
แล้วก็เป็นคลิปนาทีที่ถูกตำรวจจับด้วย

นี่ ถนนนะ อย่าง กับสนาม แข่ง เออ กลางคืนกลางค่ำกลางคืนที่เขาหลับนอนกันอะ อืมเนี่ยค่ะกลุ่มวัยรุ่นขี่รถจักรยานยนต์แข่งกัน
แบบไม่ได้เกรงกลัวกฎหมงกฎหมายอะไรเลยนะคะ
บอกว่าตรงนี้เนี่ยคือสามแยกไฟแดงวิทยาลัยเทคโนโลยีรักไทย
แข่งกันก็ไม่พอยังจะเอาโทรศัพท์มือถือมาไลฟ์ลงเฟซบุ๊กด้วย
เขาก็แจ้งอะไรเลยสิคะโทรหาตำรวจเลยค่ะ
ว่าเขาไปดูนะพิกัดตามนี้นี้ตำรวจก็ตามไป
จับตัวได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอำเภอคงนะคะ
เขาบอกว่าวัยรุ่นจับกลุ่มรวมตัวการปิดถนน
แล้วก็ไลฟ์ผ่านสื่อออนไลน์ก็คือเฟซบุ๊ก

ตามจับตัวผู้ร่วมทำการแข่งขันรถจักรยานยนต์ไว้ได้

แถมยังจะบอกด้วยนะคะว่าเดี๋ยวตำรวจจะขยายผลด้วยนะ
จะขยายผลไปยังคนคนไลฟ์โดนแล้วใช่ไหมคะ

และใครที่เห็นอยู่ในคลิปที่เป็นผู้ชม
ที่ไปชมการแข่งขันที่มันคิดว่ามันคือฟาสแปดฟาสเก้าเนี่ย
โดนด้วยนะคะเห็นหน้าอยู่ในไลฟ์คุณโดนหมดเลยค่ะ

ถือว่าเป็นนโยบายของพลตำรวจตรีวัชรินบุญคง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดนครราชศรีมานะคะ
สั่งเด็ดขาดกำชับทุกสถานีตำรวจสามสิบสองอำเภอเลยว่า
ให้ปฏิบัติตามคำสั่งพบตรคุมเข้มเด็กแว้น

ถ้าเจอดำเนินการตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดสถานเดียว